เมื่อสักครู่นี้ดูถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดตาก
คือโคศกสบคบอกว่านครศรีธรรมราชกับตาก

แปลว่าไม่พบผู้ติดเชื้อช่วง สิบห้าถึงยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา
ดังนั้นไปดูมาตรการของสองจังหวัดนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าจังหวัดตากเขาก็เตรียมแล้วจะไฟเขียว
พฤษภาคมนี้คือจะเปิดด่านไทยเมียนมาร์
ให้สามารถข้ามแดนได้นะคะ
หลังจากที่คอรมอลมีการผ่อนปลน
ให้สถานประกอบการบางชนิดสามารถเปิดให้บริการได้
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังมาตรการต่างๆของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ทีนี้ที่ด่านชายแดนระหว่างประเทศก็เตรียมที่จะเปิดด่าน

คนไทยและคนเมียนมาเนี่ยจะสามารถข้ามไปมาหาสู่กันได้
เฉพาะที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาร์แห่งที่สอง
บ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อันนี้คือจุดเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เขาบอกว่าให้ข้ามได้จุดเดียวเนี่ยเพื่อเป็นการง่ายต่อการควบคุมคัดกรองโควิด สิบเก้า ส่วนเรื่องแรงงานเมียนมา
จำนวนเป็นหมื่นคนที่คาดว่าใกล้จะเดินทางกลับเข้ามาทำงาน
เรื่องนี้ทางจังหวัดเองบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุย
จะต้องปรึกษากันอีกทีนึงว่าจะดำเนินการแบบไหนให้รัดกลุ่มที่สุด
จากที่ตากไปแล้วไปดูที่นครศรีธรรมราชค่ะ
มีผู้ที่ถูกกักกันตัวที่นี่ห้าสิบเก้าคน
รับการกักกันตัวตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ตอนนี้ครบกำหนดเรียบร้อยแล้ว
ทั้ง ห้าสิบเก้า คนเลยก็เลยได้รับอนุญาตให้ส่งตัวกลับบ้าน
ประกอบอาชีพไปร่วมกิจกรรมไปปฏิบัติภารกิจได้ตามปกติ
แล้วคุณผู้ชมคนที่ถูกกักตัวเนี่ยเขาก็ดีใจค่ะ
เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็ร่วมแสดงความยินดี
แล้วก็ให้คำแนะนำด้วยนะคะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
มีมาตรการเว้นระยะห่างต่อเนื่องต่อไปนะ
ไม่ใช่กลับไปถึงบ้านแล้วละเลย
ส่วนทางด้านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน
นครศรีธรรมราชก็มีการมอบผักสวนครัว
ให้เอากลับไปทำอาหารที่บ้านด้วยทานผักจะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ครับ
สำหรับชาวอำเภอบางขันหมู่เจ็ดบ้านพานแพตำบลบ้านลำนาว
ทั้ง ห้าสิบเก้า คนถูกนำตัวไปกักเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยง
เนื่องจากในหมู่บ้านนี้เขามีผู้ติดเชื้อหกคน
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนตั้งแต่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
ปัจจุบันผู้ป่วยก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตรวจไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ต่อเนื่องกันเป็นวันที่สิบห้าแล้วด้วยนะคะ